สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชายกิจโมกค่ะ

เพราะว่าอากาศร้อนเหลือเกินเกือบ สี่สิบ องศาค่ะ
แต่หลังจากนี้ฝนจะกลับมาตกนะคะ
เพราะฉะนั้นการปรากฏตัวของพายุดีเปรชั่น
ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะของเกษตรกรที่สามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ยามจำเป็นนะคะ

ภาคเหนือนะคะมีฝนตกอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะเกษตรกรต้องเตรียมกักเก็บน้ำ
กำจัดวัชพืชค่ะในขณะที่ภาคอีสานค่ะ
เกษตรกรดูแลที่อยู่ของสัตว์เท้ากีบวัวควาย
ไม่ให้ชื้นแฉะป้องกันโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อย
ผู้ปลูกผักต้องระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนผีเสื้อค่ะ
ภาคกลางค่ะเกษตรกรทำทางระบายน้ำ
ไม่ควรให้น้ำหน้าดินไหลลงบ่อนะคะ

เกษตรกรควรตัดแต่งกิ่งไม้

ระวังโรคเชื้อลาที่มากับอากาศชื้นค่ะ

เกษตรกรควรตัดแต่งกิ่งผลไม้นะคะ
ตัดแต่งผลหลังเก็บเกี่ยวด้วยค่ะ
ระวังเชื้อราที่มากับอากาศชื้นค่ะคุณผู้ชม

เข้าสู่ฤดูวางไข่ของเต่าตะหนุค่ะ
ปรากฏภาพเต่าตะหนุเกือบ หกหมื่น ตัวนะคะ
มุ่งหน้าเข้าสู่ชายฝั่งเพื่อไปวางไข่นะคะ
ซึ่ง สองสาม ปีมานี้จำนวนเต่าลดลง

เพราะฉะนั้นถ้าสุดสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้านะคะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ